นี้ไปดูเจ้าของรถคันหนึ่งเขาบอกว่าถึงขั้นต้องหยุดเลย
หยุดโดยที่มีอะไรกั้นด้วยว่าแต่ว่าอะไรอะที่กั้นนะ
โตยาวปะเนี่ย เฮ็ดจังไดจังสิไป เขาสิไปได้จังไดบัดนี้อุ้ยโตใหญ่คักแน่พุ่น สาธุ เฮ็ดจังไดว่าสิไปแล้ว ใครมาเอาสายยางดับเพลิงมาทิ้งเอาไว้กลางถนน
ยางอะไรอะดูดีดิ

งูหลามค่ะคุณไม่ใช่สายยางไม่ใช่ท่อนไม้ใดทั้งสิ้นนะ
แล้วมันนอนขวางถนนอยู่แบบนี้
แล้วอยู่ดึกดื่นเนี่ยเปลี่ยวอย่างนี้อันตรายนะจ๊ะ
ไม่ยอมเลื้อยไปไหนคือนอนนิ่งขวางอยู่แบบนี้เลย
คนในรถทำยังไงดีนั่งอยู่ในรถตั้งสติ ยกมือสาธุ แล้ว
เขามีความเชื่อไงคุณว่า
เขามีความเชื่อว่าเวลางูมาขวางหน้ารถเนี่ย
เหมือนว่างูจะมาบอกเหตุ อ๋อเหรอ
เคยได้ยินไหมถ้าเกิดว่างูไม่ขวางหน้าคุณอาจจะเจออุบัติเหตุ
เขาก็เลยมีความเชื่อว่างูที่มาขวางไม่ให้รถไปได้เนี่ย
อาจจะมาบอกเหตุอะไรบางอย่าง
ก็เห็นว่ารถคันนี้ก็จอดอยู่ตรงนี้ประมาณสัก สามสี่ วันได้แล้วนะ

จอดรถไม่ใช่คือคุณนึกออกไหมมันเคยมีเรื่องเล่าต่างๆว่า
ถ้าเกิดว่างูเนี่ยเป็นงูเจ้าที่แล้วมาขวางอยู่เนี่ยนะ
จะทำให้เรื่องไม่ดีผ่านพ้นไป
อาจจะไม่มาถึงตัวเราอะไรแบบนี้
ชาวเน็ตก็เลยตั้งคำถามเป็นเสียงเดียวกันว่า
ว่าทะเบียนรถอะไรครับคุณพี่ครับ

ประสานเสียงกันเลยทะเบียนรถอะไรคะ

เฮ้ย ทะเบียนรถของเขาก็คือ

เก้าหนึ่งแปดแปด ไปแล้ว อะไรอะขออีกที ดูเอาเอง

ถ้าอยากดูชัดกอหัวม้วน
ผมว่าอย่าไปคิดถึงเรื่องโชคลาภให้มันมาก

ถ้าคุณไม่กล้าลงจริงโทรตามเจ้าหน้าที่ดีกว่า

แล้วก็อยู่กับมันเป็นเพื่อนกันนั่นแหละค่ะ